มาดูความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถเมย์สายหนึ่งแปดศูนย์นะคะ
กรณีน้องก้าวนักเรียนชายชั้นมหกโรงเรียนปฐุมคงคา
ถูกนักเรียนโรงเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพสองคนนะคะสองคนนี้เป็นแฟนกัน
ทำร้ายบนรถเมย์แล้วก็ใช้มีดแทง จนน้องเขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
เรามีคลิปจังหวะที่กู้ภัยกำลังช่วยชีวิตน้องเขาอยู่
แล้วก็มีคลิปเป็นกล้องวงจรปิดบนรถเมย์
ทำให้ได้เห็นแบบเต็มเลยว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นยังไง
ไปดูจังหวะที่กำลังช่วยชีวิตน้องก่อนนะคะ
เนี่ยถ้าจากคลิปนี้จะเห็นว่าน้องก้าวเขายังมีสตินะคะ
ตอนที่กู้ภัยเขากำลังช่วยปฐมพยาบาลพยายามช่วยชีวิตอยู่

เลือดเนี่ยกองเต็มพื้นนะคะ
นอนจมกองเลือดอยู่ใต้เบาะท้ายรถ
กู้ภัยตำรวจปฐมพยาบาลคือจะได้ยินเสียงน้องเบาอะค่ะ
พูดว่าผมหายใจไม่ออก คือยังมีสติอยู่
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวน้องส่งโรงพยาบาลเทพธาริน

แต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตช่วงค่ำเมื่อวาน
เพราะว่ามันมีแผลที่ถูกแทงทะลุปอดนะคะ
อันนี้หนักเลยจนทำให้น้องเสียชีวิต
ส่วนใหญ่จะถูกแทงเข้าไปจากทางด้านหลัง
ซึ่งน้องคงแบบจุกแล้วก็แน่นไปหมดนะ
จนไม่รู้ตัวว่าทำไมตัวเองถึงหายใจไม่ออก

คุณภูริพัฒน์บุญนินไปที่อู่รถเมย์

ไปตามหาคนขับรถเมษายหนึ่งแปดศูนย์คันเกิดเหตุนะคะ
พบนายสมพงศ์คมทองเป็นคนขับ
นางอารีคมทองเป็นกระเป๋ารถเมย

ยังมีคราบเลือดอยู่แต่เขาก็ล้างออกไปแล้วบางส่วนนะคะ

ช่วงใต้เบาะนั่งด้านหลังอะค่ะ

รับสองนักเรียนโรงเรียน

รับมาจากใต้ทางด่วนสาธุประดิษฐ์
เขาจะไปลงซอยสุขุมวิทหกสิบสอง
ไอ้สองคนนี้นั่งเบาะหลังสุด

ส่วนน้องก้าวน้องที่เสียชีวิต
ค่ะเขาขึ้นรถมาจากหน้ากรมศุลกากร

น้องเขาก็พอขึ้นรถปุ๊บไปนั่งเบาะเดียวกันกับไอ้สองคนที่ก่อเหตุแต่คนละฝั่ง
คนก่อเหตุอยู่ฝั่งซ้ายน้องก้าวนั่งอยู่ฝั่งขวา
แล้วสักพักนึงเนี่ยทางคนขับรถเมย์กับกระเป๋าเขาเล่าให้ฟังว่าทะเลาะกันมีปากเสียงแล้วก็ต่อยกัน
กระเป๋าบอกว่าช่วงที่ทะเลาะกันนะคะไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันทำให้ต้องทะเลาะกันแต่จู่ก็ต่อยกัน
แต่ว่าเด็กเทคโนโลยีกรุงเทพเขามีมีดพกอยู่ที่เอวก็เลยเอามีดเนี้ยมาแทงน้องก้าว
จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะผู้โดยสารก็ไปกองกันอยู่หน้ารถนะเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นท้ายรถเนี่ยเห็นไหม
วิ่งไปหน้ารถกันเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาต่อยกันแล้วแทงกันแล้วตัวกระเป๋าก็เลยบอกให้คนขับไปหยุดรถ
คนขับก็พยายามจะขับรถไปที่สอนอสอนอท่าเรือมันอยู่ใกล้ๆขับรถไปตั้งใจจะให้ตำรวจช่วย
ตัวนายสมพงศ์คนขับบอกว่าระหว่างนั้นเนี่ยค่ะคนก่อเหตุเหมือนจะหนีด้วยนะครับ
พยายามจะวิ่งไปที่ประตูรถเพื่อจะลงจากรถเมย์แต่คนขับบอกว่าไม่เปิดให้ ล็อกเอาไว้เลยไม่เปิดให้ล็อกเอาไว้
กว่าตำรวจมาถึงจะเปิดให้ให้ตำรวจควบคุมตัวคนก่อเหตุเลยค่ะ
แฟนก็เลยบอกเขาต่อยกันผมบอกเอ้าทำไมต่อยกันบนรถจะต่อยกันทำไมพอได้แล้ว
คือนอนแล้วคือนอนเหยียดแล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
จนไปถึงสอนอท่าเรือที่ผมขับรถลงไป
เขาบอกช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับใจเย็นน้องเดี๋ยวรถรถมูลนิธิก็มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเข้ามาช่วยเหลือ
ตัวของผู้ต้องหาที่มันมาด้วยกันเนี่ยมันทำยังไงกันบ้างกันอยู่บนรถตอนนั้นนะฮะ
คือเขาก็ตั้งเฉยนะเขาไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ
จนเข้าไปยืนกับปะปนผู้โดยสารพอถึงสอนอก็ไปยืนอยู่หน้าประตู
ผมก็จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาสามสี่คนมาถึงหน้าประตู
ก็ได้เปิดประตูให้เจ้าหน้าที่มา ล็อกตัวเข้าไป

ก็ไม่มีนะครับก็เฉยๆก็เฉยๆครับ เขามาเขามีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหมเหมือน ไม่ทราบ
เหมือนกันครับผมตรงนี้ผมก็ไม่ แต่พอถามเขาบอกเป็นคู่อริกัน เป็นคู่ปรับกัน
เขาว่าอย่างนี้แทงเยอะแทงเยอะ จนเด็กแบบสาหัสอะ
ถึงแล้วเข้าใกล้ที่สุดนะครับเพื่อที่ประสาน
ผมต้องการช่วยเด็กที่โดนแทงเพื่อที่เขาช่วยได้เร็วชีวิตได้เร็วที่สุด
ผมต้องการให้เด็กคนนี้รอดไม่อยากให้เขาเสีย
เสียเลือดเยอะมากก็เต็มที่ช่วยเขาเต็มที่แล้ว

ก็ผมก็ทำได้แค่นี้ช่วยเขาได้แค่นี้แหละครับ
พี่ไปช่วยพี่ไปบอกอะไรยังไงบ้างตอนนั้นน่ะ
ไม่ได้บอกก็เพียงแต่ห้ามบอกว่าหยุดทะเลาะกันได้แล้ว
แต่ทีนี้ผู้โดยสารบอกว่ามีการแทงกันแล้วมีมีด
บอกมีมีดใช้มีดแทงกัน
ก็เลยบอกแฟนบอกว่าพอรถอยู่บนทางด่วน
ก็เลยบอกจอดซ้ายแล้วดึงเบรกมือหยุดรถได้แล้ว
เป็นผู้ชายให้มาห้ามหน่อยให้เขาหยุดทำร้ายกัน
แฟนก็เลยมาตะโกนแล้วเขาก็หยุดกัน
เขาไม่เห็นตกใจค่ะตกใจตกใจมาก

ขึ้นมาแค่สองคนไม่น่าจะเกิดเหตุ
ปกติถ้าขึ้นมาเยอะเราจะคอยระวัง
ทีนี้ค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
โพสต์คลิปเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
บนรถเมคันเกิดเหตุค่ะครับ
เนี่ยค่ะก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารอยู่เต็มรถนะคะ
ผู้ก่อเหตุเขานั่งอยู่ฝั่งซ้าย
แล้วก็ค่อยขยับไปที่ฝั่งขวา

แล้วก็จะมีจังหวะที่เนี่ยชกต่อยกัน
คือผู้ต้องหาเนี่ยอ้างกับตำรวจ

บอกว่ามีปัญหาจากการแย่งที่นั่งกัน
ค่ะอ่าแล้วก็เหมือนกับมีคนให้ข้อมูลว่า
น้องก้าวอะ กลุ่มของน้องก้าวไปหาเรื่องเขาก่อนอืม

แล้วสองสถาบันนี้เนี่ยเขาก็มีปัญหากันมานาน
เขาเรียกว่าปฐุมคงคากับเทพช่าง
อยู่ในย่านพระขนงเนี่ย
มันก็เลยมาเจอกันบนรถคันนี้ไง
แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ผู้ต้องหาสองคนเนี่ย
ที่เป็นแฟนกันเนี่ยเคยเจอเจอน้องก้าวมาก่อนหรือเปล่า
บอกว่าไอ้ผู้ต้องหาสองคนที่ก่อเหตุเนี่ย
ขยับไปจับกระเป๋าเสื้อของน้องก้าว
ไปจับเข็ม อืมอะไรอย่างนี้

แต่ว่าอีกมือหนึ่งของตัวเองก็จับมีดเอาไว้ไง

เห็นต่างสถาบันก็เข้าไปหาเขาเลยอย่างนี้ไง

แต่ว่าเขาอยู่โซนเดียวกัน

ก็มีครอบครัวนะครับของน้องก้าววันนี้เดินทางไปรับศพ
ภาควิชานิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุลาลงกรนะครับ
โดยแม่กับพี่สาวยังอยู่ในอาการโศกเศร้านะครับ
พี่สาวบอกว่าเมื่อวานต้องไปส่งน้องก้าว

น้องยังไลน์มาบอกว่าสอบเสร็จแล้ว
กำลังรอรถเมษายหนึ่งแปดศูนย์เพื่อกลับบ้าน
แล้วน้องก็เงียบไปหนึ่งแปดศูนย์นี่วิ่งเซ็นทรัลพระรามสาม

ญาติก็รับศพน้องก้าวไปประกอบพิธีทางศาสนา

มีญาติมีเพื่อนมีคนใกล้ชิดก็มาร่วมรดน้ำศพ

บ้างก็ร้องไห้กับการจากไปของน้อง

วันนี้ก็ยังมีสมาคมสิทธิ์เก่าปฐุมคงคา
เดินทางมามอบเงินช่วยเหลือในการทำศพด้วยนะครับ
ขณะที่ครูที่ปรึกษาของน้องก้าว
ได้โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจ
บอกว่าน้องก้าวเป็นเด็กดีเรียบร้อยน่ารัก

ขยันไม่เคยเกเรไม่เคยทำร้ายใคร
อีกแค่สองวันก็จะเรียนจบแล้วนะ

พร้อมกับขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดี
แล้วก็ตั้งคำถามด้วยว่าความขัดแย้งต่างสถาบัน
ต้องทำลายอนาคตเด็กดีขนาดนี้เลยหรือ

สำหรับเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพ

ตำรวจดำเนินคดีในสามข้อหานักนะฮะ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธมีดนะ
แล้วก็ข้อหา เรื่องของการพาอาวุธ

สาเหตุที่แจ้งข้อหาฆ่าโดยเจตนาเนื่องจากลักษณะแผลที่คนร้ายแทงเหยื่อจำนวนหลายแผล ไม่ใช่การป้องกันตัวนะฮะ
แล้วก็เป็นการหวังผลทำให้น้องเขาเสียชีวิต แล้วก็จะร่วมกับสหวิชาชีพสอบปากคำเพิ่มเติม
ก่อนจะส่งตัวให้สถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กควบคุมตัวต่อไป
สองคนนี้ก็เข้าสู่โหมดเด็กและเยาวชนอีกแล้ว ใช่ไหม อืม ค่ะ